ก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอเรื่องของผู้ว่าที่เลยจำได้ไหมที่ไปโรงรับจำนำ
แล้วผู้ว่าเอาเงินส่วนตัวถ่ายถอนพวกเครื่องมือช่าง
ให้กับชาวบ้านนี่กลายเป็นตัวจุดประกาย
ตัวจุดไอเดียให้กับอดีตผู้ว่าที่บุรีรำเลยนะคะ
เพราะว่าท่านอดีตผู้ว่าเนี่ยก็ไประดมทุนจากผู้ใจบุญ แล้วก็มาไถ่เครื่องมือพวกเครื่องมือช่างเนี่ยให้กับชาวบ้าน นี่แหละค่ะ ไม่ใช่แค่ไถ่เครื่องมือทำกินอย่างเดียวนะ
ผู้ว่ายังมอบถุงยังชีพแล้วก็ให้เงินอีกคนละห้าร้อยบาทสำหรับใครที่ได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า
นี่เป็นบรรยากาศที่เอาจริงนะชาวบ้านเขาก็รู้สึก
ขอบคุณอดีตผู้ว่าเหลือเกินนะคะซึ่งท่านนี้คือ
นายมงคลสุรสัจจาอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรำ
ก็ร่วมกับเหล่ากาชาติจังหวัดพัฒนาชุมชนจังหวัด
แล้วก็ภาคเอกชนที่บุรีรำเนี่ยช่วยกันค่ะเอาเงินมา
แล้วก็ถ่ายถอนเครื่องมือช่างให้กับคนที่เอาเครื่องมือช่าง
ไปจำนำกับโรงรับจำนำทุกแห่งที่บุรีรัมย์โดยอดีตผู้ว่าบอกว่า
ความร่วมมือครั้งนี้จุดประกายมาจากผู้ว่าจังหวัดเลย
ควักเงินส่วนตัวไปถ่ายเครื่องมือช่างให้กับชาวบ้าน
นี่เป็นไอเดียที่ดีมากเลยนะเพราะว่าเวลาที่โควิดระบาดแบบนี้
ชาวบ้านเขาก็ได้รับความเดือดร้อนทีนี้เขาก็ต้องเอาพวกเครื่องมือทำกินต่างเนี่ย
มาจำนำเพื่อเอาเงินไปใช้จ่ายไปซื้อข้าวกินก่อนดังนั้น
รู้เลยค่ะว่าคนกลุ่มนี้เขามีความจำเป็นจริง
คือแต่ละชิ้นเนี่ยมันจำนำได้สามร้อยบ้างห้าร้อยบ้างก็เอาอะ
เพราะว่ามันไม่มีตังค์ไม่มีเงินสดที่จะไปหมุนเวียนหาเลี้ยงครอบครัว
อดีตผู้ว่าบอกว่าพอเพื่อนๆทราบข่าวเนี่ยนะ
ก็อยากช่วยเหลือชาวบ้านก็เลยร่วมกันสมทบทุน
โอนเงินมาให้มอบสิ่งของมาให้เลยทำให้มีเงินเนี่ย
ที่จะไปถ่ายพวกเครื่องมือช่างในโรงรับจำนำแล้วยังมีเงินเหลือ
สามารถเอามาแจกคนได้อีกคนละห้าร้อยนะคะแต่หลังจากนี้เนี่ย
ถ้าเกิดว่าใครจะเอาเครื่องมือช่างมาจำนำซ้ำอีกเนี่ย
อดีตผู้ว่าบอกว่าไม่ได้แล้วนะจะไม่ถ่ายคืนให้แล้วนะ
ต้องรับผิดชอบเองหาตังค์ไปถ่ายคืนเองแล้วนะ อืมครับ
ก็เรื่องของน้ำใจนะในการที่จะช่วยดูแลประชาชนนะครับ